ที่จังหวัดกาญจนบุรีครับคุณผู้ชมครับวัยรุ่นเป็นเพื่อนซีกันสองคน
ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วไปชนกับรถกระบะ
เสียชีวิตหนึ่งแล้วได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งครับ
คุณผู้ชมเห็นความเร็วและความแรงที่อัดเข้าไปไหมครับ โอ้โห
คนขี่มอเตอร์ไซค์นะครับเสียชีวิตทันทีหนึ่งศพฮะ
อีกคนนึงสาหัสครับ เหตุเกิดเมื่อคืนสี่ทุ่มครับ
สี่แยกไฟแดงไฟแดงกระพริบดีกว่า

ไฟที่มีไฟแดงกระพริบกระพริบ นะครับที่หน้าวัดถาวรวราราม
เขตเทศบาลเมืองกาญจนบุรีในที่เกิดเหตุพบรถกระบะ สภาพประตูฝั่งซ้ายพังยับครับ
ไม่ยับได้ยังไงพุ่งเข้าไปขนาดนั้น ส่วนรถมอเตอร์ไซค์ยับเยินครับ
คนซ้อนท้ายเนี่ยเสียชีวิตทันทีนะครับ
แล้วก็ที่แขนเนี่ยยังดามเฝือกอยู่เลยนะเดิมเดิมเนี่ยดามเฝือกมาแล้ว
ส่วนอีกคนนะครับที่เป็นคนขี่ชีพจรหยุดเต้นไปนะ
แต่กู้ภัยเนี่ยปั๊มหัวใจจนฟื้นกลับมาได้แล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลครับ เพื่อนๆของวัยรุ่นสองคนนี้เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุก็รวมตัวกันขี่รถออกไปเที่ยวแหละสักพักทั้งสองคนนี้ซึ่งเป็นเพื่อนซีกันขอตัวไปหาอะไร

คนขับรถกระบะมาเล่าบ้างบอกว่าพอถึงแยกดังกล่าว

ไม่แน่ใจว่าไฟเสียหรือเพราะอะไร
เขาก็พยายามค่อยออกชะลอชะลอชะลอแล้วก็ออกไปออกไปออกไป
ก็ไม่คิดว่าจะมีรถจากทางฝั่งซ้ายมาชนแบบนี้
ตำรวจตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ
แต่ตำรวจเนี่ย ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดอีกครั้ง
เดี๋ยวจะสรุปให้ชัด ว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์เป็นใครกันแน่
ตรงกับคำให้การของเพื่อนของผู้ตายหรือไม่
จากนั้นจึงจะสรุปสำนวนคดีครับ
มันไม่มีรถเลยผมก็เลยข้ามไปครับ

ตอนนั้นเรา จะจะพ้นแล้วใช่ไหม ก็ ข้ามอยู่แล้วครับ จะพ้นแล้วครับ
จากที่เกิดเหตุเนี่ยเราลงมาจากรถเราคิดว่ายังไง
เขาน่าจะมาเร็วอะครับ